จังหวัดสงขลาค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถกู้ภัยที่ต้องตามเพราะอะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนแจ้งนะคะมารับคนหมดสติหน่อยที่บ้านหลังหนึ่ง
แต่รถกู้ภัยคันนี้ขับเลยบ้านด้วยความอยากจะช่วยเพื่อนบ้านค่ะ
ขี่ตามพอตามไปตัวเองไปประสบอุบัติเหตุซะเองนะคะ
ประสานงานกับรถกระบะแล้วติดอยู่ใต้รถกระบะแบบนี้ค่ะ
หน่วยกู้ชีพท่าข้ามและชาวบ้านช่วยกันใช้แม่แรง
ยกรถกระบะคันนี้นะคะเพื่อที่จะเอาร่างของนายสมพรบุ้งทอง
อายุห้าสิบเอ็ดปี ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ต้องพยายามเอาตัวเขาออกมา
หลังจากที่นายสมพรขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหลุดโค้ง
ชนประสานงากับรถกระบะทั้งคนทั้งรถมุดอยู่ใต้ท้องรถค่ะ
พอเอาตัวออกมาพบว่านายสมพรได้รับบาดเจ็บนะคะ
ขาหักคอเคล็ดศีรษะแตก
มีแผลถลอกตามร่างกายกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และจุดที่เกิดอุบัติเหตุเป็นทางโค้งด้วย

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถฉุกเฉินของกู้ชีพท่าข้าม
กำลังจะมารับคนหมดสติในหมู่บ้าน
เพราะมีคนแจ้งไปเขาก็รีบมา
แต่พอมาถึงขับเลยบ้านคนป่วยไปค่ะ
นายสมพรเป็นเพื่อนบ้านขี่รถจักรยานยนต์ตาม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
และด้วยความที่ขี่มาเร็วค่ะ

ชนประสานงากับรถกระบะที่สวนมาอย่างจังเลย
ทั้งคนทั้งรถมุดไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
ถามว่ากู้ชีพที่ไปรับคนหมดสติในหมู่บ้าน
ไปช่วยนายสมพรไหมเขาบอกไม่ไหวครับ
ผู้ป่วยรออยู่โทรเรียกกำลังเสริม
อีกคันค่ะเป็นกู้ชีพอีกหน่วยหนึ่งมาช่วยเหลือ

แล้วก็ต้องมาเคลื่อนย้ายรถสองคันออกจากจุดเกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ